นำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ สามสิบทับหก หมู่ที่ หนึ่ง ซอยคลอง สาม หนึ่งทับหนึ่งเจ็ด
ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ
ซึ่งเป็นบ้านของนายธวัฒกิจธนานันตระกูล
ที่ปรึกษาส่วนตัวของนายสุภชัยศรีสุภอักษร
ผู้ต้องหาคดีฟอกเงินเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม
เกี่ยวกับการสั่งจ่ายเช็คเงินสดของสหกรณ์
จำนวนมูลค่าแล้วคิดเป็น สามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
โดยนายธวัฒกิจอดีตที่ปรึกษาของนายสุภชัย
เล่าว่าได้รับการว่าจ้างจากนายสุภาชัย
ให้เข้ามาช่วยจัดการเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สิน
มูลค่า สามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
เพื่อจะนำทรัพย์สินดังกล่าวนั้นไปแปรสภาพ
แล้วนำกลับไปคืนแก่สมาชิกสหกรณ์
โดยเข้ามามีส่วนเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในช่วงปีดังกล่าว
แต่เนื่องจากทรัพย์สินทั้งหมดถูกอายัดเอาไว้

ส่วนรายละเอียดเรื่องอื่นๆตอนนี้ยังไม่ขอพูดถึงนะครับ
ด้านพันธุ์ตำรวจโทสมบูรณ์สารสิทธิ์

ก็คือย่านตลาดอายราบ้านพักของนายธวัชกิจนะครับ

ซึ่งจุดสำคัญอยู่ที่บ้านพักของนายธวัชกิจนี่เอง
เพราะเจ้าหน้าที่ต้องการหลักฐานที่เป็นเอกสารต่างๆ